นี่เป็นอีกหนึ่งซีนในอาคารกีฬาเวทสองครับ
ลุงมานั่งใกล้กัน นี่นะฮะภาพนี้คุณผู้ชม ค่ะ
ก่อนนั้นมีข่าวว่าเอ๊ะเหมือนกับว่าสองพี่น้องปอปาเนี่ยนะ
ลุงป้อมแล้วก็ลุงตู่เนี่ยนะครับลุงตู่ประยุทธ์เนี่ย
เหมือนเขาจะมีระหองระแหงกันหรือเปล่า
เวลาให้สัมภาษณ์ให้ข้อมูลอะไรก็เหมือนฟาดกันไป

แต่วันนี้เขามานั่งใกล้กันเลย
แล้วก็หันหน้ามามองกันส่งยิ้มพูดคุยทักทายกันตามภาษาครับ

นักข่าวก็แหมจ้องตาเป็นมันเลยนะฮะพยายามจับตาดูบางช่วงเนี่ยมีอาจารย์แหม่มใช่
อาจารย์นรมนภินโยสินวัฒน์เข้าไปกราบตักพลเอกประยุทธ์ด้วยนะครับ
คืออาจารย์แหม่มเขาอยู่กับลุงป้อมที่พลังประชารัฐใช่ไหมครับ
นี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งครับในอาคารกีฬาเวทสองก็คึกคักนะฮะ
สองพี่น้องปอปลาครับบิ๊กป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากฝั่งพลังประชารัฐ
นั่งประกบคู่เลยกับบิ๊กตู่ครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
แคนดิเดตนายกจากพรรครวมไทยสร้างชาติ
ก็เป็นการมานั่งด้วยกันคู่กัน

ถ้าไม่สังเกตที่เสื้อดีเนี่ยแทบแยกไม่ออกนะฮะ
เพราะว่ามีลายทงชาติที่คล้ายกันมาก
ของลุงตู่จะพาดจากบ่าลงไปเฉียงใช่ไหมฮะ
ลุงป้อมเขาก็จะมีบริเวณเนี่ยบริเวณปกเสื้ออะไรแบบนี้สังเกตให้ดีนะฮะ

แล้วก็มาเผชิญหน้ากันเป็นครั้งแรกเลยนะคะคุณคิง
คุณผู้ชมค่ะได้เห็นสองลุงที่นั่งอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหม
แต่ว่าวันนี้ที่ต้องดูเลยไฮไลท์แน่นอนค่ะ

ก็เริ่มขึ้นตั้งแต่แปดโมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะเจ้าหน้าที่จัดโต๊ะเอาไว้สามสิบสามเขตแล้วก็ให้
ผู้สมัครแต่ละเขตเนี่ยนะนั่งประจำที่ตัวเอง หลังจากนั้นก็จับสลากมาว่าใครจะคือเอาเอาง่ายๆ อันแรกเนี่ยจับมาว่าใครจะได้คิวจับก่อนหลัง แล้วหลังจากนั้น ครับ
พอจับสลากรอบสองอันนี้แหละมีความสำคัญมาก

ถูกต้องจะได้เลขนี้แล้วเอาไปใช้หาเสียงในเขตของตนเองแล้วนะคะ
แล้วหืมกองเชียร์ก็ลุ้นลุ้นค่ะ

ขอให้ผู้สมัครของตนเองได้เบอร์ที่จำง่าย
เบอร์สวยเบอร์ที่ถูกใจ
แล้วถ้าเกิดว่าใครที่จับได้ได้เบอร์ที่ตัวเองหวังไว้

อันนี้ไฮไฟฟ์ใช่ไหมฮะ อีกหนึ่งคนครับ ค่ะ
นายสินปวิทย์น้อยสมมิตรครับผู้สมัครสสกทมจากพรรคเพื่อไทย
ใจของเขาอยากได้เบอร์แปดเพราะว่าเป็นเบอร์ที่ชอบ

จะมองว่าเป็น infinity ก็ได้ไม่สิ้นสุด

อันนี้คือคือแปลว่าใช้พลังดึงดูดนะคะเนี่ย

แปดต้องได้แปดต้องได้ เนี่ยฮะ ฉันต้องได้แน่
ทำกราฟิกเบอร์แปดใส่โทรศัพท์ตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะฮะ โอ้โฮ

แล้วพอวันนี้มาจับสลากปั๊บ
ได้เบอร์แปดปุ๊บสมดังใจเลยครับ กราฟิกทำรอไว้เมื่อคืนนะครับ นี่ก็คือ Infinity ครับผมเพราะว่า เอ่อกราฟิกทำรอไว้เมื่อคืนนะครับเบอร์แปดแล้วก็ได้เบอร์แปดจริงๆครับผมก็ ถูกใจมากครับผมยังบอกกับทีมออกแบบว่าถ้าเกิดได้เบอร์แปดนี่คือว่าแกเก่งมากสุดท้ายก็ได้จริงๆครับผมก็ ถูกใจไหมคะ
เป็นเบอร์ที่ ตั้งใจแล้วก็เบอร์ที่ถูกใจมากครับ โอ้โหนี่ค่ะเบอร์แปดพรรคเพื่อไทย
อยากได้เบอร์นี้ก็ได้สมใจนะคะ
ทีนี้มาดูผู้สมัครของพรรคก้าวไกลกันหน่อยค่ะ
ส่วนใหญ่บอกว่าถ้าเกิดเป็นไปได้คุณคิงก้าวไกล
อยากได้เบอร์อะไรล่ะก็ต้องอยากได้เบอร์เก้าไหม
ล้อไปกับชื่อของพัก ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้คือตั้งใจแล้วแหละถ้าเกิดยิ่งได้เลขเก้าจะดีมากเลยอะ
เสียงได้ง่ายด้วยแต่ก็มีคนผิดหวังได้เบอร์อื่นเหมือนกันนะคะ
อย่างคุณเท่าพิภพลิ้มจิตรกรผู้สมัครสอสอกอทม.
ได้มาเป็นเบอร์สิบสามค่ะ
บอกว่าพอได้มาเป็นเบอร์สิบสามแล้ว
คุณเท่าพิภพว่ายังไงเอาลองฟังหน่อยค่ะ
เพราะก็ดีนะผมว่าเบอร์ไหนก็ได้ครับผมว่าจริงเบอร์ไหน

เนาะเก้าเบอร์เก้าก้าวไกล

แต่อาจจะใช้นิ้วเยอะหน่อยอะไรเงี้ยต้องหา hand sign ใหม่
ก็น่าจะทำการบ้านแล้วรู้อยู่แล้วครับว่า
ผู้สมัครแต่ละเขตเนี่ยใครเป็นเบอร์อะไรอยู่แล้ว
ส่วนอีกหนึ่งคนจากพรรคก้าวไกลเหมือนกันนะฮะ นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ผู้สมัครสสกทมจากพรรคก้าวไกล
แต่ว่าคนละเขตกับคุณเท่าพิภพเนี่ยนะฮะ ยิ้มแป้นเลยอะ นี่ ได้เบอร์หนึ่งสมใจครับ ค่ะ อา เลขหนึ่งนะคะ
คือคุณผู้ชมอาจจะงงว่าเอ๊ะเอาทำไมก็พักเดียวกันแล้วทำไมได้คนละเลข
คือ สามถึงเจ็ด เมษาเนี่ยรับสมัครสสแบบแบ่งเขตนะฮะทั่ว ประเทศ ค่ะ
แม้จะอยู่พรรคเดียวกันแต่ถ้าอยู่คนละเขตเลขที่จับได้ก็อาจจะคนละหมายเลขก็ได้
ใช่เพราะฉะนั้นหน้าที่ของประชาชนหน้าที่อย่างพวกเราเราเนี่ยเราต้องจำค่ะ
ว่าบ้านเราอะอยู่ในเขตอะไรอย่างดิฉันน่ะอยู่เขต
สิบเก้า ฉันก็ต้องดิฉันก็ต้องจำว่าผู้สมัครในเขตดิฉันเนี่ยถ้าคนที่ดิฉันจะเลือกเบอร์อะไร อืม
อย่างผมเขตแปดผมก็ต้องจำว่าในเขตแปดของผมแต่ละพรรคนั้นผู้สมัครเบอร์อะไร
ซึ่งเขตแปดผู้สมัครพรรคนี้อาจจะไม่เหมือนกับเขตหกซึ่งเป็นผู้สมัครพรรคเดียวกัน
อาจจะต่างกันก็ได้ถูกไหมครับอันนี้แหละค่ะคือเรื่องสำคัญนะคะ